คนที่ขโมยไปอุ้มปังขึ้นรถเอาปังมาคืนหน่อย
ปังเป็นอะไรเป็นสุนัขพันธ์พิษบูคุณผู้ชม

คือเจ้าปังชอบวิ่งเล่นอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคุณนะ

เรียกเจ้าปังปังเอามานี่มานี่มานี่สักพักหนึ่ง

และอยู่คนขับรถกระบะคันนี้ก็ลงมาคุณ
มาทำเป็นเล่นเจ้าปังลักษณะเหมือน

แม่กลายเป็นพิษบูใจดีคุณพิษบูใจดีนะตัวใหญ่เหมือนกัน
สุดท้ายนะผู้ก่อเหตุคือผู้ชายคนนี้
อุ้มเจ้าปังปังขึ้นรถเฉยเลย

ปังคือสุนัขพิษบูสีน้ำตาล
บ้านของน้องติดอยู่กับปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ถูกคนขับรถกระบะนี้ล่อลวงอุ้มขึ้นรถ

หลังจากนั้นเจ้าปังก็หายไปนะฮะ

คือ สิบ มีนาคมขออภัย สิบ เมษายนแล้วนะฮะ

เจ้าปังเนี่ยตามเข้าไปเฉยเลยแล้วก็ถูกอุ้มขึ้นรถไปนะฮะ
เจ้าของปังคือคุณแอน
คุณแอนบอกว่าเจ้าปังเป็นสุนัขขี้เล่น

เวลาน้องไปวิ่งเล่นที่ปั๊มน้ำมัน
เด็กปั๊มหรือคนในปั๊มจะมาเล่นกับน้องเป็นประจำ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ากลางคืนปังหายไป
พอตอน เช้าแปด โมงเช้า เจ้าของ ตื่นมาก็ไม่ ได้อยาก ได้อะไร ค่ะอยากได้
ปังลูกหายไปไหนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มา
ก็เลยตามหาทั่วบ้านเลยไม่เจอฮะ
เปิดกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ว่ามีคนขโมยเจ้าปังไป
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีคิ้วนะ
ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุเป็นชายวัยสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
ตามเจอแล้วนะตามเจอผู้ชายคนนี้แล้วคนก่อเหตุแล้ว
ตำรวจโทรไปสอบถามว่าได้ขโมยสุนัขไปหรือไม่
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับอุ้มสุนัขไปจริง
แต่ตอนนี้ครับผมเอาไปปล่อยทิ้งไว้ที่อำเภอปากช่องแล้ว
เพราะผมกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
จากนั้นตัดสายไปเฉยเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดี

หรือว่าคนก่อเหตุเอาไปกรุงเทพแล้วหรือเปล่า

คือเขาบอกว่าคืนให้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ

ทีนี้เจ้าของตัวจริงเขาบอกดีใจมาก

เราก็ขอโทษอะค่ะ

นึกว่าเป็นหมาแบบหลงมาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมีคนจับไว้แล้วที่ทีนี้น้องน้องได้ยินว่าตำรวจเอยได้ยินว่า ตำ
รวจโทรไปหาเขาอะค่ะว่า จับหมาไปเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยมาตามหาหมาให้อะค่ะ ก็ไม่อยากติดใจอะไรอะค่ะ ก็ได้น้องมาแล้วค่ะก็ดีใจที่ได้น้องมาแล้วค่ะ
ได้น้องคืนมาแล้วนะฮะปัง